ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเจ๊ดันนักปั้นมือทองอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิง
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยคุณแม่แก้วอภิรดีนั่นเองนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกสาวอย่างน้องเบลเลลานีเนี่ยนะเขาเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวแล้วใช่ไหม สวย
ก็เลยมีการออกงงออกงานคู่เออเดี๋ยวนะคะ

ถ้าจะแยกไม่ออกเลยใครลูกใครแม่นะคะ
คือพี่แก้วเนี่ยก็ถือโอกาสแนะนำเคล็ดลับที่ทำให้สวยเด้งแม้ทำงานหนักตลอด เจ็ด วันมานี้ด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้ก็ขอฝากฝังลูกสาวแล้วกันเข้าสู่วงการบันเทิง
แต่ว่าก็เห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงในฐานะลูกไม้ใต้ต้น
ก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุนกันหน่อยนะคะ

เขาคอยบอกหลายอย่างนะคะ
ลูกเขาตอนนี้เขาก็เข้าไปเรื่องราวเกี่ยวกับการออกกำลังกาย

การอดอาหารไม่มีประโยชน์นะ มันต้องอย่างนี้อย่างนี้
ตอนแรกเป็นแม่นะคอยสอนลูกตอนนี้ลูกคอยสอนแม่แทน
โดยรวมแล้วก็คือพี่แก้วก็ค่อนข้างรับประทานอาหารที่ไม่ค่อยมีไขมัน

เรื่องการทำงานนะคะก็บอกเขาให้ทำงานอะไรก็ได้
ขอให้ทำงานแล้วให้เกิดความสุข
อย่าไปเครียดกับการทำงานเพราะว่าการทำงานทุกอย่าง
หรือว่าชีวิตคนเรามันจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหา
เพราะฉะนั้นทำอุปสรรคปัญหาให้มีความสุข
ตรงส่วนนั้นเป็นส่วนที่ถือว่าเป็นข่าวที่เข้าใจผิดกันมากกว่า
พี่มองว่าคนเรามีโอกาสแก้ไขและปรับปรุงได้
ยังมีเวลาเหลือก็ลองดูกันไปนะคะ
ถ้ายังให้โอกาสเราก็ขอโอกาสสักครั้งด้วยค่ะ
ทุกสิ่งที่เบลทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่เบลรักที่สุด
เบลก็อยากขอทุกคนให้โอกาส
แล้วก็เปิดใจลองมองความสามารถของเบลแล้ว
เพราะว่าเบลตั้งใจนะก็จะพยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยค่ะ
โอ้โหเหมือนกันมากเลยคุณแม่คุณลูกมีเคล็ดลับความสวยที่ร่วมแชร์กันคือเลี้ยงดูกันเหมือนแบบเป็นพี่น้องเลยอ่ะ
แต่ว่าคุณแม่ก็คอยให้คำแนะนำเพราะว่าในฐานะที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานใช่ไหม

แม่ก็เลยอยากจะแบบเออเปิดโอกาสให้ลูกได้ดูแสดงฝีไม้ลายมือ
ทางการแสดงหน่อยเพราะว่าลูกไม้ใต้ต้นเนี่ยก็ต้องมีของดีนะคุณ

จิตใจของตัวเองให้ดีด้วย คิดบวกเข้าไว้ นะคะ ใช่อันนี้สำคัญ